ฟังเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้นะเธอเนี่ยอุ้มท้องอยู่สี่เดือน อ่า
แล้วสามีเธอในช่วงระยะหลังๆเนี่ยไปคบหาคนใหม่ ชอบคนใหม่ อ่า
พาคนใหม่มาอยู่ในห้อง อยู่กันสามคน ทั้งทั้งที่เมียท้องอยู่เฮ้ย ที่เมียท้องด้วยนะ
แล้ววันดีคืนดีครับสามีเธอกับชู้คนใหม่เนี่ยนะ
หลอกเธอมาในเมืองทิ้งเธอไว้กลางทางครับ
ลืมบอกอย่างหนึ่งนะชู้คนนั้นเป็นสาวประเภทสองด้วยฮะ
นี่คือนางสาวเมครับผู้เสียหายอายุสามสิบสามปีนั่งร้องไห้
หน้าร้านค้าริมถนนบ้านคอนสายครับที่อำเภอวารินชำราบอุบลราชธานี
แล้วเธอก็มีกระเป๋าเป้สองใบวางอยู่ด้วย ที่อยู่ข้างๆคือ ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านและกำนันตำบลโนนโหนคอยปลอบใจคุณเมย์นั่นแหละ
ซื้ออาหารซื้อน้ำมาให้คุณเมย์ระหว่างรอตำรวจมา
ไปคุยกับนางสาวเมย์ครับเธอเล่าให้ฟังนะ
เธอเป็นชาวไทยใหญ่อยู่ที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
แต่มาพบรักกับสามีเมื่อห้าปีที่แล้ว
แล้วก็ย้ายมาบ้านสามีที่อำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเธอนี่แหละเป็นคนไปรับจ้างกรีดยาง
ได้เงินวันละสี่ร้อยห้าสิบบาทมาใช้จ่ายในครอบครัว
แต่แต่แต่ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
สามีเธอเนี่ยไปคบหากับสาวประเภทสอง
แล้วก็ไปพาคนนั้นมาอยู่ในบ้าน
อยู่กันสามคนผัวเมียแปลกไหมคุณผู้ชมสามคนผัวเมียแล้วก็ชู้ด้วย
สาวประเภทสองคนนั้นทำตัวเหมือนเป็นภรรยาอีกคน
อันนี้คุณเมย์เล่าให้ฟังนะเธอไม่โอเคเลย
ไม่โอเคหรอกใครจะโอเค เออ
เธอก็คุยกับสามีคุยกันเรื่องนี้ทีไรมีปากเสียงทุกที

ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะ ตัวสามีเธอกับชู้ของสามีเธอรวมหัวกัน
หลอกคุณเมย์มาที่ตัวเมืองอุบลราชธานีแล้วก็ทิ้งเธอไว้อย่างนี้
โยนตังค์มาให้ห้าสิบบาท ทั้งทั้งที่เธอกำลังตั้งท้องอยู่สี่เดือนครับ
คุณเมย์ตัดสินใจเดินเท้าหวังจะไปหาเพื่อนที่กรุงเทพ

จนมาถึงบ้านคอนสายที่อำเภอวารินชำราบครับ
เป็นระยะทางกว่าสามสิบกิโลเมตร

มีพลเมืองดีจอดรถถามถ่ายเธอนะ

ตำรวจสภ.วารินชำราบครับรับตัวเธอไปที่โรงพัก ถามคุณเมย์คุณเมย์จะไปไหนคุณเมย์บอกเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนอะตำรวจก็เลยประสานเพื่อนให้ มอบเงินให้
มอบเงินให้ให้คุณเมย์ไว้ติดตัวแล้วก็พาขึ้นรถไฟไปเมื่อช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ยี่สิบ แปดธันวาคม ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมฮะนี่คือความจากฝั่งคุณเมย์เราก็รอฟังจากฝั่งสามีคุณเมย์ ใช่
แล้วก็ฝั่งที่เป็นคนรักคนใหม่ด้วยนะฮะ อืม